ไปดูเรื่องราวของวินแท็กซี่กันหน่อย
บอกว่าเอาอีกแล้ววินแท็กซี่ใช้ทางหลวงถนนหลวงเนี่ยหากิน
แล้วก็อ้างด้วยว่าจ่ายสวยให้กับตำรวจแล้ว
พอฟังแบบนี้ตำรวจอาจจะเดือดร้อนไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นไปดูเหตุการณ์จากคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ตำรวจเขาเป็นเรื่องอีกนะตำรวจบอกว่าจอดก็จอดกันเอง ตำรวจตำรวจสนไหนอะครับ เสียเสียตำรวจยานนาวาใช่ไหมครับ อ๋อเลยครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้เรื่องครับเดี๋ยวตำรวจยานนาวานะครับ ครับ ยานนาวาครับ ผม ทุกครั้งที่เป็นแบบนี้ก็จะมีการอ้างตำรวจท้องที่เนาะ
อ้างตำรวจไว้ก่อนเพื่อความน่าเกรงขาม
แต่จริงไม่จริงอย่างไรก็ต้องตรวจสอบกันต่อ

และเสียงที่ได้เห็นได้ฟังเนี่ยชัดเจนนะคะ
คือคุณแท็กซี่คนหนึ่งขับมาจอดข้าง

แล้วก็ถ่ายคลิปสอบถามกันว่าจอดได้ยังไง
คนที่ขับแท็กซี่ที่จอดอยู่เขาบอกว่า
ได้จ่ายเงินให้กับตำรวจเป็นแท็กซี่วิน
แล้วผู้ถ่ายคลิปถามว่าตำรวจที่ไหน
ตอบชัดเจนเลยว่าตำรวจสนยานาวา

บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
บนถนนนราธิวาสราชนครินท
เขตสาธรณ์กรุงเทพมหานคร

มีแท็กซี่จอดต่อกันหลายคันหลายสีด้วย

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอ้างตัวว่าเป็นแท็กซี่เจ้าถิ่น
เข้ามาเข้ามาคุยกับแท็กซี่ที่ถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะเป็นแท็กซี่เจ้าถิ่น
เข้ามาไล่แท็กซี่คันอื่นไม่ให้จอด
เพราะว่าถนนตรงนี้เป็นถนนสำหรับวินแท็กซี่
เหมือนวินมอเตอร์ไซค์ที่เหมือนกับจอดประจำอะค่ะ ครับ
ถ้าหากจะจอดตรงนี้ก็ต้องเสียให้ตำรวจ
แท็กซี่คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยงงเลยค่ะ

ถนนสาธารณะแบบนี้มาตั้งวินกันได้เหรอคะ

ยังจอดแท็กซี่ขวางป้ายรถเมย์กันอีก
เขาก็เลยถ่ายคลิปเนี่ยเห็นไหมป้ายรถเมย์ชัดเจนนะคะ

ทำให้เกิดปัญหาจราจรหรืออุบัติเหตุได้อีก
เลยนำคลิปนี้ค่ะมาโพสต์ลงในโซเชียล
ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
นี้เขาก็เลยโพสต์ต่อแชร์ต่อแล้วระบุข้อความด้วยว่า
ตั้งแถวจอดกันตรงป้ายรถเมย์
อ้างว่าเสียให้ตำรวจแอบอ้างเจ้าหน้าที่อีกแล้ว

ไม่ได้พาดพิงถึงคุณตำรวจสนยานาวาว่าจริงหรือไม่

คนที่จอดเป็นอยู่บริเวณนั้นเท่านั้น
ต้องให้ตำรวจสนยานาวาไปตรวจสอบ

รวมทั้งกรมการขนส่งทางบกด้วย